คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดมหาสารคามเนี่ยน่าตกอกตกใจมาก
สงสารคุณยายวัยเจ็ดสิบปีแล้วอะค่ะ
ไม่รู้แกจะทุกข์ทรมานแบกท้องอุ้มท้องลูกทรพีคนนี้มา
ทำไมต้องเก้าเดือนสิบเดือนเพราะอะไรพอมันเกิดมาปุ๊บ
มันไปเสพยาบ้ามันคลั่งมันบ้าทำร้ายร่างกายคุณยาย
ไปทุบไปตีคุณยายต้องหนีออกจากบ้านไปตระเวนขอที่
อยู่อาศัยของญาติญาติของชาวบ้านเนี่ยมาหลับนอนเนี่ยค่ะ
สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบรบือนะคะ
รวบตัวลูกทรพีรายนี้ชื่อว่านายวิรวัตรนินสิริอายุสี่สิบสี่ปี
ภายในบ้านนี่แหละค่ะที่จังหวัดมหาสารคาม
หลังจากที่คุณยายซึ่งเป็นแม่ของนายวีรวัตร
แม่แท้เนี่ยนะคะคือคุณยายแพงศรีพรมกันอายุเจ็ดสิบปี
เล่าให้ฟังแกบอกว่าถูกลูกเนี่ยมีลักษณะคล้ายคนเมา
เมายาบ้าค่ะทำร้ายร่างกายแกรายวันเลยนะคะ
คุณยายบอกว่าลูกชายชอบอลวาดทำร้ายร่างกาย
ทุกวันทุกวันจริงแกรู้สึกไม่ปลอดภัย
อยู่อย่างหวาดภาวะอยู่ไม่เป็นสุขไม่ผาสุขอะค่ะ
กลัวว่าจะถูกฆ่าทำให้ต้องย้ายที่นอน
ไม่ใช่ว่าจะมีมาหลายบ้านนะไม่ใช่ว่าจะรวยนะ
ต้องไปขอตามบ้านญาติไปขอเพื่อนบ้านขอนอนด้วย
ก่อนหน้านี้ลูกชายเคยติดยามาก่อนแล้วก็ส่งตัวไปบำบัด
รวมทั้งส่งไปที่โรงพยาบาลไปรักษาเรื่องของอาการป่วยจิตเวท
แต่พอไปรักษาปุ๊บยาเอามาไม่กินค่ะ
ไม่ไปรักษาตามที่กำหนดค่ะก็เลยมักจะอารวาสทำร้ายแม่
ต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลือ
แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะนำตัวนายวีรวัตรเนี่ย
ส่งไปที่โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นเพื่อไปรักษาต่อไปนะคะ